ช่วงนี้ไปดูอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องนะครับ
นั่นก็คือหมู่บ้านแห่งนี้เดี๋ยวจะพาไป
แต่ก่อนอื่นไปปักบุตรกันก่อนที่จังหวัดเชียงใหม่

หมู่บ้านแม่กำปองที่จังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่านอกเหนือจากอากาศที่นั่นเนี่ยจะ

ติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
คุณอรวรรณขันทองคำครับ

ท่ามกลางผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ
จะสวยงามแค่ไหนไปชมด้านในพร้อมกันค่ะ
อุโบสถหลังงามตั้งสง่าอยู่กลางน้ำ
คือสุดยอดอันซีนของวัดคันธาพฤกษา
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดแม่กำปองค่ะ
ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่อ่อนจังหวัดเชียงใหม่

ที่ให้สร้างอุโบสถตามพุทธหลักการคือมีลำน้ำล้อมรอบ
และที่สำคัญอุโบสถสุดอันซีน

ภาคเหนือลงเหลือเพียงสองแห่งเท่านั้นค่ะ
วัดแม่กำปองเป็นวัดเล็กประจำหมู่บ้าน
ที่มีสถาปัตยกรรมแบบล้านนาโบราณ
มีวิหารที่ทำด้วยไม้สักทองทั้งหลัง แกะสลักลวดลายอย่างวิจิตรงดงาม ถือเป็นงานเอกลักษณ์สถาปัตยกรรมที่สำคัญของชุมชนบ้านแม่กำปองค่ะ
บรรยากาศภายในวัดเงียบสงบร่มรื่นและแวดล้อมไปด้วยสีเขียวจากธรรมชาติ
ไปทางไหนก็ให้ความรู้สึกเย็นกายสบายตา
แหม่สบายใจจริงๆค่ะ
หลังจากไหว้พระขอพรแล้วมาถึงที่นี่
ก็ไม่พลาดที่จะเดินเที่ยวชมหมู่บ้านเก่าแก่

หมู่บ้านเล็กท่ามกลางป่าเขา
ตลอดสองข้างทางจะเห็นโฮมสเตย์ตั้งเรียงรายหลายหลัง
เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากมาพักผ่อน
เพราะที่นี่รายล้อมไปด้วยภูเขา
มีไร่ชาและผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์
แถมอากาศยังเย็นสบายตลอดทั้งปีอีกด้วยค่ะ

ก็จะเป็นชุมชนเล็กๆของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ตลอดสองข้างทางที่เราเดินเห็นนะคะ
ก็จะมีชาวบ้านเอาสินค้ามาขาย
ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้นะคะ

อย่างเช่นเสื้อพื้นเมืองตัวนี้นะคะ
นี่เป็นสินค้าที่ชาวบ้านทำกันเองค่ะ

นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เห็นแล้วชอบค่ะ

ติดไม้ติดมือกลับไปตัวสองตัวค่ะ

ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว
พากันเลือกซื้ออย่างคึกคักเลยล่ะค่ะ
และหากใครหิวที่นี่ก็มีอาหารพื้นบ้าน
อย่างไส้อัวย่างร้อนกลิ่นหอมฉุย

ไทยปาล์มอ๋อ

ค่ะไข่ป่ามก็จะเป็นไข่ตุ๋นแล้วก็อยู่ในใบตองนะคะ
ปามเจ้านี้ขายดีไม่ธรรมดา
แต่ละวันใช้ไข่ไก่ขายหมดไปกว่า ห้า แผง
ส่วนราคาขายอันละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ
รสชาติอร่อยติดใจหอมใบตอง
ทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนที่เดินผ่าน
เป็นต้องแวะเวียนไปอุดหนุนไม่ขาดสาย
ชุมชนแม่กำปองจะเติบโตเป็นแหล่งท่องเที่ยว

ความสวยงามของธรรมชาติ

สร้างความประทับใจให้ผู้ไปเยือนแบบไม่มีวันลืมเลยล่ะค่ะ
อรพันธ์ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน